กลับมาช่วงนี้คงต้องขอกำลังใจเยอะๆหน่อยค่ะคุณผู้ชมส่งไปให้นักคอมแล้วก็ผู้ป่วยที่ติดโรคโควิด สิบเก้า นะคะโดยเฉพาะนักคอมเนี่ยวันนี้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะบอกว่าครอบครัววอนหมอช่วยนักคอมโคม่าไตวายใส่ท่อและถ้าเกิดว่าไปดูในโลกออนไลน์เทรนด์ทวิตเตอร์วันนี้แฮชแท็กส่งใจให้นักคอมตอนนี้

สิ่งที่ทำตอนนี้คือฟอกไตค่ะฟอกไตวันละ สองถึงสาม ครั้งหมอรักษาอาการปอดติดเชื้อด้วยการให้นอนคว่ำหน้าใช้เครื่องช่วยหายใจเพื่อให้ออกซิเจนให้ยานอนหลับผ่อนคลายเพื่อให้นักคอมเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็รับออกซิเจนเนี่ยเข้าไปเต็มที่นะคะ ทีนี้คุณผู้ชมการรักษาเนี่ยหมอบอกว่าตอนนี้รักษาคือประคองอาการไปก่อน

แล้วตัวปอดเนี่ยอักเสบเพิ่มมากขึ้น จะบอกว่าวิธีการรักษาตอนนี้ก็คือ คุณหมอก็ได้แต่ใช้วิธีสุดท้ายและคุณหมอบอกว่าวิธีสุดท้ายที่ทำได้ตอนนี้คือ ใช้วิธีการฟอกไต เพื่อให้ไตเนี่ยกลับมาเป็นปกติ อยากให้ แบบติดต่อหาพวกเราหรือติดต่อหาทางโรงพยาบาลวิภารามที่พัฒนาการนะครับ ว่า จะมีช่องทางไหนหรือวิธีการไหนเพิ่มเติมที่จะทำให้
อาการของคุณพ่อดีขึ้นได้ ขอบคุณมากๆจริงๆ ขอบคุณจริงๆค่ะเพราะถ้ามีหมอท่านใดหรือแพทย์ท่านใดที่เก่งด้านนี้ ช่วยพ่อหนูด้วยนะ ขอบคุณนะครับ วันนี้เชื่อว่าสารเหล่านี้แมสเซจเหล่านี้นะคะที่ลูกสาวแล้วก็ลูกเขยของนักคอมเนี่ยพยายามส่งออกมาทางสังคมเนี่ยน่าจะไปถึงคุณหมอที่เก่งๆและ เธอร้องขอไปที่ศิริราชพยาบาลคุณหมอที่นั่นนะคะและที่สำคัญที่โรงพยาบาลวิภารามเนี่ย
รู้รสเปรี้ยวเริ่มจากคุณโดมเขาชอบกินขนมเป็นขนมขบเคี้ยวสแนคนะคะแล้วมันมีรสชาติเปรี้ยวปรากฏว่าทั้งเกลือและมะนาวของขนมเขาไม่สามารถรับรสได้เลยเป็นมันฝรั่งแขนทอดที่เขาชอบกินใช่แล้วเอามะนาวลองบีบเข้าไปในปากแบบนี้สดเลยนะเขาบอกว่าเขาไม่รู้รสเปรี้ยวเลยนะได้แต่รสเค็มกับรสหวานตอนน
น้ำมะนาวใช่ไหมคือเวลากินน้ำมะนาวเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนไอ้รสชาติของมะนาวเนี่ยถูกสกัดออกไปเลยอะเหลือแต่ความหวานรับได้แต่ความหวานคุณผู้ชมดูดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ สองอย่างที่ในชีวิตนี้คิดรู้สึก
โควิดในกลุ่มแรกที่เราเคยบอกว่าเป็นเนาะลิ้นไม่รู้รสจมูกไม่รู้กลิ่นต่างนะครับ

คุณผู้ชมครับเหตุผลที่ทำให้ตัวเลขของผู้ติดโควิดสิบเก้าที่เชียงใหม่พุ่งสูงขึ้น
มันเกิดจากคลัสเตอร์สถานปฏิบัติธรรมมีผู้สูงอายุจากลำพูนครับ
เดินทางไปปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่ แล้วกลับไปบ้านเฮ้ยทำไมเป็นไข้ไปตรวจ
สรุปว่าติดโควิดไปถึงสี่สิบสองคน จากสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ทำให้ตัวเลขของผู้ป่วยเมื่อวาน โอ้โห
เชียงใหม่สองร้อยสามสิบเจ็ดคนเนี่ยน่าเป็นห่วง
เราถึงบอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งไปไหนกันเลยนะครับอยู่บ้านกันก่อน
สถานปฏิบัติธรรมก็ใช่ว่าจะปลอดจากโควิดสิบเก้าครับ
ระวังกันด้วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุต่างนะครับนะฮะ
นะตอบโต้โควิด สิบเก้า ของกู้ภัยสยามทรานเซอร์วิส นะครับนะฮะของ
ขออภัยกู้ภัยสยามทานฟอร์เซอร์วิสนะฮะนำรถพยาบาลเข้าไป
รับกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมลานธรรมนำสุขตำบล
ป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่มีผู้ปฏิบัติธรรมที่เดินทางมาจากลำพูนแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมที่นี่
ช่วงวันที่แปดถึงสิบสี่เมษายนกลับไปเอ๊ะทำไมมีอาการป่วยฮะมีไข้
สงสัยก็เลยไปตรวจโควิดสิบเก้าปรากฏว่าเขาไปตรวจที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ไปตรวจเสร็จปั๊บผลออกมาจากทั้งหมดสี่สิบห้าคนติดไปสี่สิบสองคน
นะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุทั้งสิ้น รอผลสองคนมีรอดไม่ติดเพียงคนเดียว
นะอันนี้กลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของเชียงใหม่ไปเรียบร้อยนะครับเบื้องต้น
มีการประเมินแล้วก็รับตัวผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ยี่สิบรายเนี่ย
นำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ
อีกยี่สิบสองรายให้กักตัวอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมก่อนนะฮะโดยเจ้าหน้าที่จะนำรถเนี่ย
มารับแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลสนามต่อไปในวันนี้ครับส่วนคนที่รอผลกักแยกตัวต่างหากไปก่อน
ถ้าไม่พบเชื้อก็ให้สังเกตอาการจนครบสิบสี่วันถึงจะให้กลับบ้านได้ นะฮะ
พ่นยาฆ่าเชื้อที่สถานปฏิบัติธรรมให้มันปลอดจากโควิดทั้งหมดทั้งมวล
อืมนะฮะตอนนี้รายงานเมื่อวานล่าสุดเนี่ยทั้งประเทศเนี่ย
คุณผู้ชมนะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมาเมื่อวานนี้นะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย
แต่เมื่อวานนี้เป็นตัวเลขของผู้เสียชีวิตเพิ่มมาเยอะมากถึงเจ็ดราย
รวมตอนนี้ในประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งร้อยสิบเจ็ดรายจากโควิดสิบเก้า
น่ากลัวขึ้นทุกวันนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
เราไม่ได้ทำให้คุณผู้ชมตื่นตนกแต่เราต้องตื่นตัวในการป้องกันโควิด สิบเก้า
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะสำหรับกิจกรรมเสี่ยงตอนนี้นะคะ
ส่วนที่เขตสายไหมเนี่ยนะครับก็ช่วยเหลือคนที่ติดโควิดสิบเก้า
คือติดเชื้อแล้วต้องกักตัวอยู่บ้านเนี่ยสี่สิบเอ็ดราย
ตอนนี้ทยอยส่งตัวส่งตัวไปฮอสพีเทลแล้วครับ
เป็นการประสานงานของนาวากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพนะครับสสเขตสายไหม
ลงพื้นที่แล้วก็ประสานกับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ให้เข้ารักษาตัวที่ฮอสปิเทลในเครือโรงพยาบาลธนบุรี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปพบกับครอบครัวนี้
พ่อแม่ลูกสามคนครับ
คือเป็นคนติดเชื้ออยู่ในซอยสายไหม
คุณพ่ออายุสี่สิบแปดปีเล่าบอกว่าไม่รู้เลยจริง
คุณนักข่าวว่าไปติดเชื้อมาจากไหนนะฮะ
ถ้าจะให้เดาบอกว่าอาจจะติดมาจากรถไฟฟ้าที่เบียดเสียดกันหรือเปล่า
เพราะว่าภรรยาเนี่ยต้องนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานทุกวัน
แล้วก็ภรรยาก็เป็นคนแรกนะที่มีอาการออกมาไข้สูงใช่ไหม
แล้วก็มีผื่นที่ลำคอและข้อพับ
อันนี้เป็นอาการใหม่ที่ออกมาในรอบนี้นะ
มีผื่นตาแดงอะไรพวกนี้นะครับ
จึงพากันไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน
ได้รับแจ้งตอนนั้นบอกว่าอ๋อไข้หวัดธรรมดา
แต่แต่คุณสามีเนี่ยเขาเขารู้สึกว่าไอ้อาการที่พบเนี่ย
มันน่าจะเข้าข่ายโควิดสิบเก้านี่หว่า
ก็เลยไปตรวจที่บำราชนราดูนฮะสถาบันบำราชนราดูล
ผลออกมาวันที่สิบหกเมษาบวกหมดเลยครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกติดหมดเลยทั้งบ้าน
ต้องกักตัวอยู่ในบ้านพยายามติดต่อสายด่วนขอความช่วยเหลือนะครับ
ก็ได้คำตอบเดิมว่าเตียงเต็มให้กักตัวอยู่ที่บ้านก่อน
ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งครับที่สายไหมเหมือนกันนะครับ
ซอยสายไหมสี่สิบแปดทับหนึ่ง นะฮะแม่กับลูกเนี่ยเล่าบอกว่า
ประสานไปแล้วล่ะคุณนักข่าวทุกหน่วยงาน
แต่ไม่ได้รับการตอบรับให้เข้ารักษาตัว
จึงประสานขอความช่วยเหลือไปที่เขตสายไหม
เพราะว่าแม่เป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัว
หากปล่อยไว้นานกว่านี้นะครับเดี๋ยวแม่อาจจะเสียชีวิตก็ได้นะฮะ
ส่วนครอบครัวพ่อแม่ลูกที่กักตัวอยู่ด้วยกันในคอนโดมิเนียม
แห่งหนึ่งที่ย่านรัฐนาธิเบสนนทบุรี
อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งนะที่อัดคลิปยกมือไหว้ที่เราได้ดูไป

คือมาขอความช่วยเหลือบอกช่วยมารับไปรักษาหน่อย
พ่ออายุห้าสิบสองปีเขาขายของในตลาดนัด
มีอาการไอหายใจติดขัดไปตรวจว่าเป็นโควิด สิบเก้า
วันที่สิบเจ็ดเมษายนแต่ไม่มีเตียงว่าง
กลับมากักตัวในห้องพักจนภรรยาอายุสี่สิบสองก็มีไข้
แล้วก็ตรวจพบโควิดสิบเก้าไปแล้วเช่นกัน
ส่วนลูกชายอายุสิบสี่นะฮะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยยังไม่ได้ตรวจหาเชื้อนะ
เพื่อนบ้านต้องคอยส่งข้าวส่งน้ำนะฮะ
นี่คือภาพที่เขาแสดงให้เห็นว่าเขากินอยู่กันยังไง
หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปครับ
ศูนย์ปฏิบัติการโควิดสิบเก้าจังหวัดนนทบุรี
ส่งรถพยาบาลมารับตัวทั้งสามคนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ทางศูนย์ชี้แจงแบบนี้บอกว่าที่มารับช้ามันมีเหตุผล
เพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนย่านบางใหญ่
ที่สามีภรรยาคู่นี้ เคยไปตรวจหาเชื้อน่ะ
ไม่ได้แจ้งข้อมูลเข้าระบบอะ อ้าวสิ อ้าว
ก็ต้องไปไล่บี้กับโรงพยาบาลด้วยใช่ไหม
โอ้โห นะฮะถ้าแบบนี้มันก็ การกระบวนการส่งต่อมันมีปัญหาสิครับ
พอทราบเรื่องก็รีบมาช่วยเหลือทันทีนะฮะ
อันนี้เป็นการชี้แจงจากศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ของนนทบุรีเขานะฮะ